เรื่องเกี่ยวกับน้ำมันหล่อลื่นแต่มันเป็นของปลอม
เนี่ยเขามีการแถลงผลการจับกลุ่มด้วยนะคะ
โดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคมีการแถลง ครับ
แล้วเห็นไหมที่มาตั้งอยู่ในแกลลอนแกลลอนเพียบๆแบบ เนี้ย อะไรอะ โอ้ โห
อันนี้เป็นน้ำมันหล่อลื่นของปลอม ปลอมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะซึ่งเขาเพิ่งแถลงกันเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี้นะคะ
สามารถจับกลุ่มน้ำมันหล่อลื่นเครื่องหมายการค้าปตทปลอม

ทีนี้ถ้าเกิดย้อนไปช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยได้รับการร้องเรียน
จากทางปตทนี่แหละว่ามันมีการปลอมปลอมแปลงหีบห่อ
เครื่องหมายการค้าผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่น
แล้วเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งระบุพิกัดมาเลยนะ
ว่าอยู่ที่จังหวัดสระบุรีเป็นสถานที่ลักลอบผลิตน้ำมันหล่อลื่นปลอม
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็รวบรวมพยานหลักฐานค่ะ
ร้องต่อศาลจังหวัดสระบุรีให้อนุมัติหมายค้น
ปรากฏว่าเมื่อวานตอนเย็นค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไปพร้อมกับหมายค้นเลย
ไปสำรวจโกดังที่อยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ

ไปเจอทางด้านนางสาวยุภาพรอายุห้าสิบปี

พอไปค้นปั๊บเจอน้ำมันหล่อลื่นเครื่องหมายการค้าปตทสิบเอ็ดรายการ
เจอน้ำมันหล่อลื่นเครื่องหมายการค้าเชลอีกหนึ่งรายการ
แล้วก็วัตถุดิบพร้อมอุปกรณ์การผลิต สิบหก รายการ
รวมแล้วเนี่ยหลายแกลลอนค่ะคุณผู้ชม

ทีนี้ตำรวจก็ตรวจยึดของกลางที่ตรวจเอาไว้ที่ยึดมาได้
แล้วก็นำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เพราะว่าน้ำมันหล่อลื่นพวกนี้เป็นน้ำมันปลอมทั้งสิ้นเลยนะคะ